คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องราวในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
มีหลานสาวคนหนึ่งค่ะมาโพสต์ร้องทุกข์กับชาวเน็ตนะคะ
บอกว่าคือคุณน้าของเธออายุเจ็ดสิบปีค่ะ
ไปตลาดกรมชลประธานที่ติวานนท์นนทบุรีตอนเช้าเป็นตลาดเช้าเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าไปซื้อของแล้วมีคนร้ายสองคนนะคะถือมีดยาวมากค่ะ
มาจี้คุณน้านะคะคุณน้าอายุเจ็ดสิบปีแล้วก็เลยเอาเรื่องราวเนี่ย
มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์ ที่ต้องการต้องการเลยเนี่ยนะคะ
สำหรับการเอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยก็คือหนึ่งอยากให้คนแถวนั้นแจ้งเบาะแสคนร้าย
ต้องการการทำงานกระตุ้นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพราะหลานสาวคนนี้บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เกิดแบบนี้มาเป็นปีๆแล้ว แล้วก็ถามว่าคนชาวนนทบุรีเนี่ยจะอยู่กันแบบนี้ใช่ไหม อะเนี่ย
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ
คุณผู้ชมเห็นนะคะในวงกลมสีแดงคนร้ายวิ่งตามผู้หญิงอายุสักประมาณอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
เดินไปถนนติวานนท์เพื่อไปซื้อของที่ตลาดกรมชลประธาน
คือมันเป็นตลาดเช้าเนี่ยนะผู้โพสต์เนี่ยเป็นหลานของผู้เสียหาย
เล่าบอกว่าโจรสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังคุณน้ามา
พอสบโอกาสคนซ้อนวิ่งลงมาจากรถมอเตอร์ไซค
พร้อมกับชักมีดยาวเดินปรีเข้ามาเข้าใกล้ผู้เสียหาย
ก็คือน้าของเธอตอนแรกน้าเนี่ยซึ่งก็อายุมากแล้ว
ตาก็ไม่ค่อยดีค่ะ ก็คิดว่าเป็นคนรู้จักวิ่งมาทักทาย
รู้ตัวอีกทีว่าเป็นคนร้ายเพราะว่าโจรเนี่ยมันตะโกนบอกว่า
ให้เอาตังค์มาไม่งั้นเดี๋ยวจะฟันให้ตาย
คุณน้าก็เลยรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยถูกจี้สุดท้ายแล้วนะคะ
น้าตกใจค่ะของที่อยู่ในมือทั้งแผงไข่ที่เพิ่งซื้อมา
กระเป๋าก็ยกให้โจรไปหมดเลยบอกว่าอย่าฟันยายเลยนะพ่อนุ่ม
อยากได้อะไรก็เอาไปเถอะโจรค่ะเอาแต่กระเป๋าตังค์นะคะ
ส่วนแผงไข่ก็วางไว้ตรงนั้นให้ดูต่างหน้าแล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
พอไปแจ้งความกับตำรวจหลานบอกว่าเพิ่งรู้นะว่าโจรสองคนเนี่ย
จี้ชาวบ้านชาวช่องในลักษณะเดียวกันในเวลาไล่เลี่ยกันสามครั้ง
คนที่ถูกจี้มีทั้งหมดสามรายเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณตีห้าครึ่ง
ของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็มีการนำภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ก็คือให้ดูกันแบบนี้นะคะชาวเน็ตเขาก็เลยช่วยกระจายข่าว
ช่วยตามหาเบาะแสคนร้ายเนื่องจากว่าคือแถวนั้นเนี่ย
ติวานนท์เนี่ยชาวบ้านชาวช่องโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ย
ตื่นเช้าไงไปตลาดที่กรมชลประธานปากเกร็ดเนี่ย
ก็ไปกันเยอะในช่วงเช้ามืดเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าช่วยหน่อย
ใครที่เห็นภาพนี้ช่วยแจ้งเบาะแสเรื่องของคนร้ายหน่อยนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมานับเป็นสิบปีแล้วนะคะ
คนนนทบุรีต้องอยู่กับอะไรที่เสี่ยงแบบนี้ทุกวัน
เพราะฉะนั้นแล้วก็ตำรวจก็ช่วยอีกแรงหนึ่งด้วยนะ